ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกตอนนี้ฟื้นตัวเป็นครั้งแรกในวันนี้นะครับ
หลังจากที่ผันผวนอย่างหนักจากผลของการลงประชามติ
ก็ได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมรัฐสภายุโรป

ขั้นตอนทั้งหมดจะเป็นไปอย่างสร้างสรรค์
โดยก่อนหน้าที่การประชุมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
หลังจากนี้ก็จะยังคงใกล้ชิดกันเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อไป
ในด้านการค้าความร่วมมือและความมั่นคง
จากนี้ก็ยังย้ำนะครับว่าในขณะที่สหราชอาณาจักร
สหราชอาณาจักรจะหันหลังให้กับยุโรปทั้งหมด
เนื่องจากเป็นเพื่อนบ้านพันธมิตรและคู่ค้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญ
ส่วนนายฟรองซัวโอลองประธานาธิบดีฝรั่งเศส
โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
พร้อมกล่าวด้วยนะครับว่าสมาชิกที่เหลืออยู่

สำหรับการวางแผนอนาคตที่ไม่มีสหราชอาณาจักรหลังจากนี้
ขณะที่ในการอภิปรายวาระแรกของรัฐสภายุโรปนะครับนายชองคลอสยุงเกอร์
ประธานคณะกรรมการที่การยุโรปเปิดเผยว่า
ต้องการให้สหราชอาณาจักรแสดงจุดยืนของตนนะครับ

พร้อมกันนี้ยังได้ถามนายไนเจลฟาลาด
นักการเมืองจากพักเอกราชแห่งสหราชอาณาจักร
สำหรับการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลก
ฟื้นตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สาม วันนะครับ
โดยดัชนีฟุตซี่ร้อยของอังกฤษวันนี้พุ่งขึ้นถึงร้อยละ
ส่วนหุ้นยุโรปปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่ ของการซื้อขายในช่วงต้น
หลังจากที่ดิ่งลงกว่าร้อยละสิบตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
อดคล้องกับทิศทางของค่าเงินปอนสเตอร์ลิง
ที่แข็งค่าขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดแปด
มาอยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์ต่อ หนึ่งจุดสามสามสามห้า ดอลลาร์สหรัฐ
หลังจากที่อ่อนค่าที่สุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปีเมื่อวานนี้
ในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ
เปิดเผยว่าอาจต้องปรับขึ้นภาษี

เพื่อรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ
ที่จะเกิดขึ้นจากการแยกตัวออกจากสหภาพยุโรป
ขณะที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนิน
เยือนไอแลนด์เหนือมีพระราชดำรัฐ
ตอบรองนายกรัฐมนตรีไอแลนด์เหนือ
ที่ถามว่าพระองค์ทรงสบายดีไหม
โดยได้ตรัสอย่างติดตลกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่
จากนี้ยังทรงกล่าวต่อด้วยว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่ง
แต่ก็ไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าทรงหมายถึง
สถานการณ์ทางการเมืองหรือว่าการเฉลิมฉลอง
ในโอกาสที่มีพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษาครับ